ก่อนหน้านี้ถูกแฟนหนุ่มชาวเกาหลีใต้คุกเข่าขอแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อย
และร้องไห้ด้วยความตื้นตันใจจะน่าประทับใจขนาดไหน
ให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้พร้อมกันก่อนค่ะ
เห็นคลิปแล้วบอกเลยว่าโรแมนติกแล้วก็ทราบซึ้งสุดๆเลยนะ
แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้บอกเลยว่า

ฝ่าฟันอุปสรรคมากมายจากพิษโควิด
ที่ทำให้ทั้งคู่ห่างไกลกันถึงสิบปีกว่าปีอะคุณ
และทันทีที่แฟนหนุ่มเดินทางกลับมาที่เมืองไทย

พร้อมกับเข้ากักตัวตามมาตรการของรัฐเป็นเวลาสิบสี่วันนะคะ

เขาก็มาคุกเข่าขอแต่งงานสาวดาด้า

ซึ่งคุณด้าเองเนี่ยได้เปิดใจในรายการแฉข่าวเช้า
บอกว่าแฟนนุ่มเนี่ยสั่งทำแหวนที่อเมริกา
สั่งเอาไว้ล่วงหน้าสามเดือน
แล้วก็พกแหวนไว้กับตัวตลอดเวลา

สอบถามจากผู้จัดการส่วนตัวเขาบอกว่าชื่อเจสันอายุเนี่ยสามสิบสองปีมีเชื้อสายเกาหลีแต่ไปเติบโตอยู่ที่อเมริกาค่ะตอนนี้ก็ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้และล่าสุดค่ะย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยและกำลังจะทำธุรกิจที่เมืองไทยนะคะ
ส่วนแพลนวิวาทั้งคู่วางแพลนเอาไว้ว่าน่าจะปลายปีหน้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดอีกที
ตอนนี้เนี่ยนะคนที่จะแต่งงานเนี่ยกลัวที่สุดเลยคือกลัวโควิดแต่เชื่อนะว่าโควิดเนี่ยน่าจะเป็นบทพิสูจน์รักแท้
อย่างของดีเจดาด้าเนี่ยเขาห่างกันเป็นสิบเดือนแต่ยังกลับมาหากันได้
ใช่ค่ะก็พิสูจน์ว่าความรักมันมั่นคงกันขนาดไหนนะแต่ว่าในช่วงคลิปเนี่ยมันมีตอนหนึ่งที่ฝ่ายผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเตรียมคำพูดมาเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม
แต่ว่าพอเห็นดาด้าร้องไห้ทุกอย่างในคำพูดในหัวเขาเนี่ยเขาลืมไปหมดเลย
แต่ก็มาด้วยความรักแหละเต็มที่ที่อยากจะทำให้ดาด้านะคะ